คืบหน้าในการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์
ระหว่างโดนัลดทรัมป์กับนายคิมจองอึน
ผู้นำสหรัฐกับผู้นำเกาหลีเหนือนะครับ
คือหลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางไปถึงสิงคโปร์เมื่อวานครับ
ล่าสุดผู้นำของสหรัฐก็เดินทางไปพบกับนาย
ลีเซียนลุงเป็นนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ครับ
ก่อนที่จะมีการเจรจากันครั้งประวัติศาสตร์ในวันพรุ่งนี้
ท่ามกลางคนทั้งโลกรวมทั้งไทยเองก็สนใจ
ว่าการพบครั้งนี้มันเป็นยังไง
รัชพรชราดลตอนนี้พร้อมรายงานสดจากประเทศสิงคโปร์ครับ
เช้าวันนี้ตามแผงขายหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของสิงคโปร์ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างเต็มไปด้วยภาพของสองผู้นำ
ทั้งนายคิมจองเอิญจากเกาหลีเหนือรวมถึงนายโดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีจากสหรัฐอเมริกา
ที่ได้เดินทางมาถึงสิงคโปร์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เพื่อร่วมการประชุมสุดยอดและการประชุมประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
โดยนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามีกำหนดพบกับนายลีเซียนลุงช่วงเที่ยงวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
หลังจากที่นายลีเซียนลุงได้พบกับนายคิมจองอื่นแล้วเมื่อช่วงเย็นวันนี้
โดยนายคิมจองอึนได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์
อำนวยความสะดวกให้การประชุมระหว่างผู้นำสหรัฐและผู้นำเกาหลีเหนือเกิดขึ้นได้
ซึ่งผู้นำสิงคโปร์ได้แสดงความหวังให้การเจรจาวันพรุ่งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
สื่อของทางการเกาหลีเหนือถึงเป้าหมายในการเจรจาระหว่าง
โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและนายคิมจองอึน
โดยพูดถึงเป้าหมายในการสร้างสันติภาพและการดำเนินการเพื่อปลดอาวุธนิวเคลียร์
นี่เป็นการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ที่ได้รับความสนใจและถูกคาดหวังจากคนทั้งโลก
สองผู้นำนี้และการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังคงมีหลายนักวิเคราะห์ที่ออกมา
กล่าวถึงการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ไม่อยากที่จะให้คาดหวังมากนัก
แต่อยากที่จะให้มองเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรก
สำหรับการเจรจาและสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต่อไปในอนาคตค่ะ
กฤษดาวินถ่ายภาพ อรัชพรชลาดลรายงานจากสิงคโปร์ค่ะ

คุณผู้ชมติดตามได้ทุกช่วงข่าวของเราจะรายงานให้ชมกัน